เรื่องมาเตือนภัยสาวๆนะคะที่ชอบออกกำลังกายโดยการไปวิ่งข้างถนนโดยเฉพาะพี่น้องชาวจันทบุรีค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะไปออกกำลังกายข้างถนนก็คือไปวิ่งจ็อกกิ้งนะคะ
ปรากฏว่ามีผู้ชายอายุสามสิบปีกระชากเธอไปเลยค่ะ
เข้าป่าหวังจะข่มขืนแต่ไม่สำเร็จนะคะ
เพราะว่ามีพลเมืองดีผ่านไปเห็นพอดีเธอรอดมาได้อย่างบุดหวิด
พลเมืองดีพาเธอไปแจ้งความที่โรงพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ไง
วงกลมสีแดงเนี่ยค่ะจุดตรงนี้ปักหมุดให้หน่อยนะคะ
รำไพจันทบุรี มันค่อนข้างเปลี่ยวเนาะ เนาะ คุณผู้ชมนี่แหละสุดท้ายแล้ว มันก็เปลี่ยวอะเนาะ เออมันก็เปลี่ยว
ผู้ชายคนนี้ค่ะที่เป็นคนก่อเหตุและเป็นคนร้ายแล้วกลายเป็นผู้ต้องหาแล้วเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายคชาวุฒิพระลับอายุสามสิบปี
ที่สุดแล้วถูกตำรวจสพเมืองจันทบุรีตามจับกุมได้ค่ะ
จับกุมได้ที่ไหนที่สวนผลไม้แห่งหนึ่งที่ตำบลคลองนารายอำเภอเมืองจันทบุรี
ผู้ชายคนนี้ไปก่อเหตุฉุดผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอกำลังวิ่งออกกำลังกาย
บนถนนเรียบคลองพักดีรำภัยด้านหลังโรงเรียนลาซาน
หวังจะไปข่มขืนกระทำชำราวเธอในช่วงเย็น
เอาเย็นไงช่วงเย็นโพลเพลพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะคะ
เมษายนที่ผ่านมาแต่ว่าโชคดีอย่างที่บอกไป
มีพลเมืองดีเขาวิ่งผ่านมาพอดีแล้วได้ยินเสียงผู้หญิงคนนี้ร้อง
ดังออกมาจากป่าข้างทางพลเมืองดีทำไงไม่นิ่งดูดายนะคะ
รีบเข้าไปเลยไปช่วยเหลือผู้หญิงที่กำลังจะถูกคมคืน
แล้วไปตามชาวบ้านมาช่วยด้วยคนร้ายตกใจค่ะวิ่งหนีเลยนะคะ
ยอมปล่อยตัวเหยื่อแล้ววิ่งหลบหนีไป
ส่วนผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมย้ำนะคะว่าเธอยังไม่ถูกข่มขืนนะ
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยพลเมืองเดียวรีบพาตัวเธอไปแจ้งความ
ที่สพเมืองจันทบุรีแล้วแจ้งความก็ส่วนหนึ่ง
อันนี้เป็นผลทางกฎหมายอีกส่วนหนึ่งค่ะต้องนำเรื่องเนี่ยมาแชร์เตือนภัย
กับหญิงสาวที่ชอบออกไปวิ่งออกกำลังกายยามเย็นคนเดียว
โดยเฉพาะที่ตรงจุดนี้คลองพักดีรำไพจันทบุรี
ให้ระมัดระวังตัวมากมาก ที่สุดแล้วตำรวจก็สามารถ รวบตัวได้นะคะ
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาคือกระทำอาณาจารย์แก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี
แล้วนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ที่อย่างนี้ไม่อายนะหันหลังให้กล้อง

เป็นผู้หญิงก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ อันตราย อยู่รอบ ตัว ใช่ ค่ะเตือน ภัยเนาะ